คนบุกเข้าไปในคลินิกรักษาสัตว์แล้วก็ทำทีเป็นเหมือนบ้านของตัวเองนะคะ
ซึ่งข้างในมีคนอยู่นะคะไล่ก็ไม่ยอมไป
อารวาสทำให้คนที่อยู่ในข้างในเนี่ยก็ต้องหนีเข้าไปหลบ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนสติไม่สมประกอบเข้าไปตอนดึกแล้วนะคะ
คืนวันที่หกมิถุนาค่ะ นี่นะคะ เราทำลูกศรสีแดงชี้เอาไว้ให้
อยู่ดีๆก็ทำทีเดินเข้ามาแบบนี้ คลินิกรักษาสัตว์อยู่ในพื้นที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองเออใจ หายหน้าครับผม
ขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะคะไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่
เรียกเขาว่าในดินก็แล้วกัน เป็นคนสติไม่สมประกอบเดินเข้ามาด้านในที่ประตูของคลินิกตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนหกมิถุนายน
แล้วทำทีเป็นเหมือนว่าเป็นบ้านตัวเองอะค่ะ กล้องวงจรปิดตัวเดียวกันจับภาพในดินนอนหน้าประตูเห็นไหมคะ
แล้วก็พูดขึ้นมา ว่าบางคนชอบหมาบางคนชอบแมวเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
นี่ไปนอนอยู่หน้าคลินิกแล้วก็ พูด อะไรก็ไม่รู้อยู่คน เดียว อะค่ะ จับใจความ ไม่ได้นะคะ หมอเย็บ แผลได้ เลยครับ โดน กัดขาหน้าครับ เมื่อมัน ถือว่า

อะไรก็ ไม่รู้ หลังจากนั้นในดินไปนอนสนามย่า Apa
นี่ค่ะ กลิ้งอยู่สนามย่า ช่วงเกือบเกือบตีหนึ่งละ
หลังจากนั้นก็เดินไปด้านนอก คือเอาจริงนะคะ

แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นในดินกลับเข้ามาอีกครั้งนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ตอนประมาณตีหนึ่งยี่สิบสองนาที
ไปอยู่ที่ตู้เย็นแล้วอะค่ะด้านหลังของคลินิกอะค่ะ
แล้วก็เดินวนไปเวียนมาอยู่แถวนั้น ตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาที
ไปยืนอยู่ข้างคลินิก ผ่านไปสักประมาณยี่สิบนาทีได้
ประมาณตีสี่สี่สิบเจ็ดนาที ในดินไปหยิบอะไรออกมาก็ไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยมันคล้ายๆกับเป็นอาวุธด้วยอะค่ะ แล้วก็จะเดินไปด้านข้าง
นี่เห็นไหมคะในมือเขาเหมือนจะเป็นมีดใช่ไหมคะนี่
ไม่แน่ใจแต่คือทีมข่าวของเราบอกว่ามันคล้ายจะเป็นอาวุธอะ
ดูภาพไกลๆอะเนาะ นี่ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เดินไปด้านข้าง แล้วใช้อะไรที่อยู่ในมือเขานี่แหละ
ไม่รู้อาวุธหรืออะไรอะพังกล้องวงจรปิดเฉยเลย
จนมุมกล้องหันขึ้นไปเห็นแต่ภาพท้องฟ้า นี่นะคะ
แต่แหมก็รู้มุมกล้องวงจรปิดด้วยเนอะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้
พยายามทำให้กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้ ก็แหงนขึ้นไปอะค่ะ
คือในดินคนนี้ หลังจากเนี่ยหลายจุดแล้วใช่ไหมคะ
ไปยืนอยู่ที่หน้าต่างของห้องนอนด้วยนะ ช่วงเวลามันก็เช้ามืดแล้วอะค่ะ
ซึ่งจริงแล้วตอนที่ในดินก่อเหตุทั้งหมดอะ
สัตวแพทย์หญิงวาลิกาหรือหมอเฟิร์นอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่เป็นเจ้าของคลินิกอยู่ด้านใน เธอรู้สึกตัวตื่น แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
พยายามจะโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจและแจ้งคุณพ่อของตัวเองให้มาช่วยเหลือนะคะ
โอ้โห คือคุณผู้ชมนึกดูนะว่าเขาก่อเหตุตั้งแต่เกือบเกือบเที่ยงคืน
จนเช้ามืดอะ อยู่ภายในคลินิกรักษาสัตว์ตรงเนี้ย
บริเวณด้านนอกด้านข้างเข้าไปที่ตู้เย็นอะไรแบบนี้
หลายชั่วโมงมากนะคะส่วนคลิปที่คุณพ่อของหมอเฟิร์น
ถ่ายเอาไว้ เหมือนกับว่าพยายามจะให้ในดินเนี่ยพ่ออย่าไปฆ่ามันนะ
ออกจากคลินิกไป ในดินยอมทำตาม
เข็นรถจักรยานของตัวเองออกไปจากคลินิกค่ะ นี่นะคะ
เราก็เลยต้องตามเรื่องให้หน่อยนะคะว่าตกลงแล้วในดินคนนี้นี่ยังไง
เป็นคนสติไม่สมประกอบจริงจริงใช่ไหมแล้วเข้ามาก่อเหตุวุ่นวายที่
คลินิกรักษาสัตว์ตรงนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นี่นะคะ
คุณพ่อของสัตวแพทย์หญิงมาช่วย เราเลยส่งคุณไกด์ธนกร
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะนี่ตำรวจไปด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองระยองตำรวจลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลเพิ่มค่ะ
ปรากฏว่าพอตรวจสอบคลินิกรักษาสัตว์ตรงนี้เนี่ย
มันก็จะมีกล้องวงจรปิดถูกตีไปหนึ่งตัวมีของกินในตู้เย็นหายไปด้วยบางส่วน
หมอเฟิร์นท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุเธอตกใจมากเธอกลัวมาก
เพราะเธออยู่ด้านใน
แล้วผู้ก่อเหตุเหมือนพยายามเดินไปที่หน้าต่างทุกบาน

เหมือนแบบพยายามจะเข้าไปด้านในหรือเปล่าก็ไม่รู้
เธอก็พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน

แล้วก็โทรไปแจ้งตำรวจท้องที่ตอนประมาณตีห้ากว่า
ได้รับคำตอบว่าเดี๋ยวประสานให้แล้วตำรวจก็วางสายไป
เธอก็กังวลใจว่าตำรวจจะมากี่โมง

คลินิกรักษาสัตว์ตรงนี้ตั้งยี่สิบกิโลนะคะ
แต่สุดท้ายหมอเฟิร์นบอกว่าแหม
ขนาดบ้านพ่ออยู่ห่างจากคลินิกตั้งยี่สิบกิโล

แล้วพ่อต้องมาทำหน้าที่แทนตำรวจมาไล่ผู้ก่อเหตุออกไป
ซึ่งผู้ก่อเหตุในมือเขาถืออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้มีดหรือตะหลิวหรืออะไรแต่มันคล้ายอาวุธ
แต่กลายเป็นว่าพ่อเธอต้องมาช่วย

พ่อเธอมาถึงก่อนตำรวจอีกนะคะ
สุดท้ายก็ไล่ผู้ก่อเหตุไป

สงสัยผู้ก่อเหตุจะเป็นคนสติไม่สมประกอบ

เห็นเป็นเงาเห็นเลยว่าเขาใส่เสื้อสีอะไร
เสื้อสีขาวปกสีเขียวเห็นเป็นหัวเห็นเป็นเงา

ใช่ค่ะรู้ว่าเขาส่องแบบเอาหน้ามาแนบเลย
เราก็เลยตกใจมากก็เลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง

มาตีห้าสี่สิบเก้าค่ะ ซึ่ง ใช่ซึ่งพ่อเราอยู่ไกลกว่า
โทรหาพ่อหลังโทรหาตำรวจ
พ่อมาถึงก่อนใช่มาไล่คนบ้าออกไป
เราอยากจะฝากอะไรการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอะไร
ก็อยากจะให้ทำงานให้มันรวดเร็วกว่านี้ค่ะ
คือเราโทรไปแจ้งเราเดือดร้อนจริงแล้วเรากลัวมากจริง
แต่ว่าเขาไม่ได้ดูเหมือนกับว่ารีบที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรา

ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาในบ้านอย่างนี้เราอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้
อย่างที่หมอเฟิร์นบอกค่ะถ้าผู้ก่อเหตุเข้าไปถึงด้านในได้

คุณพ่อของหมอเฟิร์นค่ะคนที่มาช่วยนะคะ
นายสุวินค่ะคุณพ่อบอกว่าพอมาถึงเนี่ย
เห็นจักรยานจอดอยู่ก็คิดว่าเอ๊ะผู้ก่อเหตุอยู่ด้านในหรือเปล่า
ก็พยายามเดินหาจนไปเจอผู้ก่อเหตุไปคุดคู้อยู่ใต้โต๊ะ
พ่อเป็นคนไล่ผู้ก่อเหตุให้ออกไป

พ่อบอกว่าสังเกตเห็นตอนที่พ่อไล่อะนะคะ
ผู้ก่อเหตุหน้านิ่งมากหน้านิ่งแบบเฉยเลยอะ
มือขวาของผู้ก่อเหตุถือโซ่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นโซ่นะคะส่วนมือซ้าย
พ่อบอกว่าถือโลหะลักษณะแวววาว
ไม่รู้ว่าเป็นมีดหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่มันคล้ายอาวุธอะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุอ้อมตัวบ้านไป
จูงจักรยานแล้วก็ออกไป
ทีนี้ค่ะตำรวจพร้อมทีมข่าวและกู้ภัย
ให้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่บ้านหลังหนึ่ง

พากันไปดูนะคะไปสำรวจดู
ไม่เจอตัวเนี่ยค่ะไปสำรวจดูบ้านของผู้ก่อเหตุ
ได้ข้อมูลมาว่าไปสร้างบ้านอยู่แบบในพื้นที่เป็นป่าหน่อย

ไปถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ทุกคนให้ข้อมูลตรงกันว่า
ผู้ก่อเหตุคนนี้ชอบลักเล็กขโมยน้อย
แล้วก็อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งย้ายที่ไปเรื่อยอะค่ะ
ล่าสุดเกือบเกือบบ่ายสามมีชาวบ้านเจอผู้ก่อเหตุคนนี้นะ
ขี่ จักรยานแต่ใส่หมวกกันน็อกนะเรื่อย
ผ่านไปด้านหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ชาวบ้านบอกคนเดียวกันเลยกับภาพในกล้องวงจรปิดที่คลินิกรักษาสัตว์น่าจะเป็นคนเดียวกัน
ผู้กำกับการสพเมืองระยองก็เลยบอกว่าตอนนี้สั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่
เพื่อตามหาตัวในดินผู้ก่อเหตุนะคะ
จะได้มาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะถ้าปล่อยไว้ไม่รู้จะไปก่อเหตุอันตรายอะไรกับใครอีกหรือเปล่าอะค่ะ